โดยวัดความรักคือชั่วชีวิตหน่วยวัดความคิดคือผลงานที่สร้างสรรค์
หน่วยวัดความรู้คือความตั้งใจในการแบ่งปัน
หน่วยวัดความฝันคือความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันหมดแรง
คำกล่าวนี้ถูกถ่ายทอดอยู่ในหนังสือพลังสุดคั่วพลังความคิด
ผลงานการเขียนของพอเสือสุวรรณชัยโลหะวัฒนกุล
ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว.
และอยู่รอดได้ภายใต้แรงกดดันของภาวะเศรษฐกิจโลก
สสวมีหน้าที่หลักคือให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับผู้ประกอบการ
เพื่อให้ก้าวผ่านอุปสรรคไปสู่เป้าหมายธุรกิจที่กำหนดเอาไว้ได้
ขอเพียงให้รู้ว่าต้องการจะทำอะไร สสว ก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือได้ทันที
ในการทำฝันตัวให้สำเร็จไม่มีใครเก่งเกินเรา
ไม่มีใครรู้ว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนเท่ากับตัวเรา
ที่เหลือเราทำหน้าที่เป็นแค่สะพานเชื่อมความสำเร็จ
เปิดประตูสู่โอกาสของความสำเร็จ
แล้วก็คนเลือกเดิน คนตั้งใจเดิน คนจะไปได้ไกลแค่ไหนอยู่ที่ตัวเราแต่ละคน
อยากให้มีฝันที่ชัดก่อน วันนั้นเมื่อไหร่เดินมาสสวฝันนั้นจะเป็นจริงได้ครับ
ขอแค่รู้ว่าอยากทำอะไรเนี่ยเราช่วยได้ละ อ๋อ
มันจะมีกลยุทธ์และกลไกต่างๆในการสร้างความสำเร็จ
สสวก็จะมีหน่วยงานที่ทำภาคเชิงลึกของแต่ละอุตสาหกรรม
ให้ผู้ประกอบการสามารถติดต่อกับสสวได้ทันที
ทั้งการสมัครเข้าร่วมโครงการ การจับคู่ธุรกิจ
หรือการมองหาตลาดใหม่ให้กับธุรกิจ
ที่มีอยู่ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ
ทำให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าไปขอคำปรึกษา
หรือตั้งต้นวางแผนการทำธุรกิจได้อย่างสะดวก
อันนี้เป็นเป็นเหมือนกับตัวเชื่อมประสานก่อน
สสวเปิดหน้าต่างการพูดคุย
ในการทำงานที่ต้องเจอปัญหากับความท้าทายอีกร้อยแปด
พอเสือยึดหลักเรื่องความรักและคนเป็นหลัก
ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งผมเชื่อว่า คนคือพลังสูงสุด
ดังนั้น การทำงานร่วมกับคน เป็นกลไกของคนทุกคนที่จะต้องสร้างความเข้าใจ
ผ่านการสื่อสาร และวางเป้าหมายปลายทางให้ชัด แล้วเดินไปด้วยกัน
ดังนั้นมันเป็นโจทย์เดียวกับการยกระดับธุรกิจ
ถ้าเป้าหมายปลายทางชัดเมื่อไหร่ แล้วคนคือปัจจัยสูงสุดคือตัวเรา
ดังนั้นผมจึงมีเรื่องเดียวที่ผมทำอย่างต่อเนื่องคือ
ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ข้างหน้า
มีแกนกลางที่เรียกว่าความรักและความหวังดีต่อกัน
เป็นตัวนำเราสู่สังคมที่ดีขึ้น
นั้นผมคิดเชิงบวกผมรักคน

ผมจึงเดินทางทำหน้าที่สสวผ่านการสร้างคน
แต่ในขณะเดียวกันพอเสือก็ไม่ลืมที่จะแบ่งเวลาชีวิตของตัวเอง
ให้กับครอบครัวและสิ่งที่ชอบ

แล้วก็พาลูกๆไปกินข้าวดูแล คุณแม่ไปช้อป ปิ้งค่ะ อืม
แต่ว่าพอเวลาที่เหลือก็ชอบอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ อ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านเล่นหนังสือทั่วไป
แล้วก็หนังสือบางส่วนก็เป็นเหมือนเหมือนกับชอบอะไรก็หยิบอ่าน
จะมีหนังสือห้องสมุดส่วนตัวเลย
หนึ่งในหนังสือเล่มโปรดของพอคนเก่งก็คือ
ที่ได้ให้แง่คิดเรื่องหลักการบริหารคน
ด้วยการดึงเอาศักยภาพเฉพาะบุคคล
มาใช้ให้ถูกกับงาน

พอเสือยังเป็นนักเขียนเองอีกด้วย
ไปจนถึงการแปลหนังสือภาษาต่างประเทศ

แต่ว่าเป็นเขียนเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตปกติ

ถ้าเราใช้ทุกนาทีให้มีค่า

เป็นหนังสือเล่มเล็กมาก พลัง สุดขั้วพลังความคิด จะสุด ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าการคิดและทำเป็นสิ่งสำคัญ
นั้นการเปลี่ยนตัวเองให้แบบไม่หยุดคิดเนี่ยสิ่งสำคัญมาก

บนพื้นฐานของความรักและการสร้างคน
วกกับทัศนคตินักคิดที่เป็นคนคิดบวก
และกล้าที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ของพอเสือคนนี้
ให้ก้าวไปในระดับโลกได้
อรัชพรชลาดล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน